แม่ทางลอดนี้เขาบอกว่าใครไม่ชินทางนะ
อย่าผ่านไปตอนฝนตกที่โคราชนครราชศรีมาครับ

คือน้ำมันท่วมอุโมงลอดรถไฟทางคู่
ปรากฏว่ารถคันนี้ครับไม่ชินทางก๊อปปุ้ยคุณผู้ชม

โอ้โห น่าจะต้องยกเครื่อง

น้ำเข้าเครื่องแน่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งของเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
วันนั้นเนี่ยฝนมันตกหนักครับ
เขาบอกว่าเป็นพายุฤดูร้อนถล่มโคราช
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตะบนมะค่า
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
รับแจ้งเหตุว่ามีคนขอความช่วยเหลือ
บอกว่ามากู้รถยนต์จมน้ำให้หน่อย
ที่อุโมงทางลอดใต้รางรถไฟทางคู่จิระขอนแก่น
ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟบ้านมะค่านะครับ

จุดเกิดเหตุพบรถยนต์ทะเบียนสองฤษียอยักษ์

แต่คนขับและผู้โดยสารปลอดภัยครับ

ผ่านมาแล้วก็มาช่วย

จากนั้นก็ลากจูงไปไว้ในที่ปลอดภัย

ตอนเกิดเหตุคุณนักข่าวโอ้โหฝนตกเชียว
ฝนตกหนักเชียวไฟฟ้าก็ดับเป็นบริเวณกว้าง
เขาขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นอุโมงทางลอด

มันไปไกลเกินกว่าจะถอยกลับแล้วพี่เขาบอกแบบนั้นนะฮะ

ล้อหน้ามันลอยแล้วมันก็เริ่มคุมรถไม่ได้แล้วมันก็ไหลไปตามกระแสน้ำ
น้ำไปทางไหนรถก็ไปทางนั้น
เขาพยายามเปิดประตูมันเปิดไม่ได้แล้วครับ
ตอนนั้นกระทั่งมีพลเมืองดีผ่านมาช่วยเหลือ
มาทราบภายหลังว่าที่น้ำท่วมอุโมงเนี่ยเพราะว่าเครื่องสูบน้ำ
ปกติเขาจะติดไว้ฮะไอ้อุโมงแบบนี้ป้องกันตอนฝนตกนี่แหละ
ใช่ มันไม่ทำงานครับเครื่องสูบน้ำ
เช้าวันต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าวครับ
น้ำมันลดแล้วล่ะแห้งกิ๊กเลย
นี่นะฮะทางลงทางลอดนี่นะฮะ
มีน้ำแฉะนิดหน่อยนะครับตรงที่ต่ำนะครับ
เปิดเส้นทางให้รถสัญจรได้แล้ว
นางภูลบัวจันทร์นะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ทางลอดนะฮะเล่าบอกว่า

ฝนตกหนักเลยอย่ามาเลยทางรอดเนี่ยนะครับ

เมื่อปีที่แล้วก็เกิดเหตุแบบนี้แหละนะครับ

มาติดป้ายหรือว่าสัญญาณเตือน
เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นอีกได้

แต่ว่าคือต้องติดบอกเลยหรือเปล่าว่า
กรุณาเลี่ยงทางลอด เวลาขณะฝนตกหรืออะไรแบบนี้

หรือบางทีฝนตกหนักจนกระทั่งไอ้เครื่องสูบน้ำเนี่ย

ผมว่าหลายหมื่นเนี่ยฮะรถคันนี้
และที่สำคัญนะ ถ้าเป็นประกันภัยแบบเก่านะ

ขอโทษเพราะว่าเป็นภัยธรรมชาติ

ครอบคลุมเรื่องของภัยธรรมชาติ เพิ่มเบี้ยไปนิดหน่อย

แล้วอย่างนี้เนี่ยไปเรียกร้องเรื่องของค่าเสียหายต่างเนี่ย

เทศบงเทศบาลหรืออะไรก็ตามทีเนอะ